ท่านผู้ชมครับที่โลกออนไลน์ตอนนี้กำลังแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
เป็นพฤติกรรมของชายคนหนึ่งที่ใช้มิดดาบไปฟาดฟันรถเก๋งขณะจอดติดไฟแดง
ผู้คนที่อยู่แถวนั้นเขาก็โอ้โหตกอกตกใจ ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าพฤติกรรมนี้ดูแล้วอุกอาจมากกลางวันแสกเลยเนี่ยฮะ
เดี๋ยวดูคลิปหน่อยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
โอ้โหทุบแต่ละทีฟาดไปแต่ละทีเนี่ยมีเสียงคนกรี๊ดกรี๊ดคนที่อยู่บนรถเมย์ค่ะ
อ่า แล้วเป็นเราจะหลบไปไหนอะ
ซ้ายก็ติดหน้าก็ติดหลังก็ติดขวาก็ติด
ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
คนที่เป็นคนที่อยู่ในรถเก่งเขาก็ไม่ออกมาใช่ไหม ก็กลัวแหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาพูดอะไรยังไงกันบ้าง
ผู้ชายคนนี้แต่งกายก็คล้ายเหมือนกับจะเป็นเจ้าหน้าที่

เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้เสื้อแบบนี้

บางคนแต่งตัวนึกว่าเป็นตำรวจด้วยซ้ำเนี่ย
ก็เป็นคลิปที่มีผู้ที่เขาถ่ายเอาไว้นะครับ

โดยได้เอามาแชร์ในโลกออนไลน์

นั่งรถเลยโรงพยาบาลภูมิพล
พบเหตุชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
จากชุดอาจเป็นอาสาสมัคร
กำลังใช้มีดทุบรถเก๋งเบื้องต้นคน
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพราะตำรวจที่ป้อมไม่อยู่ รบกวนฝากคลิปไว้เผื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินคดี หน้าตานี่เห็นชัดเจน ค่ะ

คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะฮะ
พากษ์วิจารณ์พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ชายคนนี้

การแต่งกายของบุคคลคนนี้เนี่ย
จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการ

บางคนก็สังเกตไปถึงหมวกกันน็อกที่อยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้
ว่าน่าจะเป็น หมวกกันน็อกของคนในส่วนของทหารสังกัดหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าหมวกกันน็อกแบบนี้จะใช้ตามกองบินทั่วทั่วประเทศเหมือนกันแบบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ
แต่เราก็ไม่ค่อยสันทัศน์ใช่ไม่ใช่หรืออะไรยังไง
ท่านผู้ชมถ้ารู้จักก็ลองบอกเราหน่อยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบเรื่องนี้ไปยัง
ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับก็คือสอนอสายใหม่
ร้อยตำรวจเอกภัยบูลโพทองรองสารวัตรสอบสวนสนสายไหม
บอกว่าเบื้องต้นชายในคลิปมาแสดงตัวมอบตัวกับตำรวจแล้วนะฮะ อ่า อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดของคดียังไม่ขอเปิดเผยนะครับ
ตอนนี้ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยมาพบตำรวจแล้ว
แต่ผู้เสียหายก็คือเจ้าของรถยนต์คันนี้เนี่ย
ยังไม่มาแจ้งความดำเนินคดี
แต่ตำรวจก็บอกว่าจะไม่นิ่งนอนใจนะครับ
เดี๋ยวจะติดตามเจ้าของรถคันนี้ให้มาสอบสวนข้อเท็จจริงต่าง
ต่างกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ว่าตามหลักฐานในคลิปแล้วเบื้องต้นก็
คือความผิดข้อหา ทำให้เสียทรัพย์ อืม ใช่ แต่คืออย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ตำรวจเขา
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้ให้ ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้สรุปครับ
แล้วคือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าหรือยังไง
ตำรวจเขารู้แล้วแหละแต่ว่าเขายังไม่ให้ข้อมูลเรา